ไปดูเหตุการณ์แรกนะฮะที่จังหวัดเพชรชบุรีครับโอ้โห ถ้าพูดถึงเรื่องของคุณค่า
ทางประวัติศาสตร์นี่ก็น่าเสียดายมากนะครับมีชายคุ้มคลั่งไปก่อเหตุนะครับ
ทุบเสียนพระพุทธรูปปูนปั้นที่วัดไผ่ล้อมซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่
สมัยพระนครศรีอยุธยานู่นนะครับเศียรพระก็แตกหักตกลงมาหน้าองค์พระนะครับ
คุณผู้ชม ร่องรอยความเสียหายนะครับหลังจากมีชายคุ้มคลั่งไปก่อเหตุครับ
ก่อเหตุทุบเสียนพระพุทธรูปนะครับภายในอุโบสถวัดไผลล้อม
เป็นวัดร้างเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน
ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ แล้วก็เสียนพระพุทธรูปปูนปั้น
ที่อยู่ด้านหน้าองค์พระประธานเนี่ยหน้าตักประมาณสี่สิบนิ้ว
หักเสียหาย โอ้โหเห็นภาพแล้วใช่ใช่นะครับ เนี่ยตกลงมาอยู่บริเวณ ค่ะ
โต๊ะหินอ่อนหน้าองค์พระพุทธรูปนะครับตัวองค์พระพุทธรูปเองก็มีรอยแตกร้าวด้วย
เช่นเดียวกัน ประชาชนในพื้นที่ก็โทรแจ้งตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรีครับ
มาจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ อายุสี่สิบเก้าปีชื่อนายเสถียรตรีสุทธิวงศ์นะฮะ
เป็นบุคคลไร้บ้านมาอาศัยอยู่ที่อุโบสถวัดไผลล้อมแห่งนี้
เจ้าตัวยอมรับกับตำรวจนะครับว่าเป็นคนทุบทำลายเสียนพระพุทธรูปครับ
ก็เลยจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีที่โรงพักนะครับ
ในข่าวก็ไม่ได้บอกรายละเอียดไว้เพิ่มเติมนะว่าก่อเหตุเพราะว่าอะไร
แต่ว่าเบื้องต้นนักวิชาการเจ้าหน้าที่จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
พระนครคีรีนะครับมีการสำรวจสภาพความเสียหาย
นำเสียนพระพุทธรูปครับชิ้นส่วนที่แตกชำรุด
ไปเก็บรักษาเอาไว้เพื่อจะรอซ่อมแซมนะครับ
พร้อมทั้งให้ข้อมูลกับตำรวจครับในการดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ก่อเหตุ
คือตามกฎหมายนั้นตามพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุ
ศิลปะวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นะครับซึ่งถ้าเกิดมีความผิดในส่วนนี้ก็
โดนแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ สวยงามมากนะคะ
แต่ว่าดูสิคะจากฝีมือของคนคุ้มคลั่งค่ะ